เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุใหญ่ช็อกโลกเหมือนกันนะฮะ
หลังจากที่มีการพบศพของนักท่องเที่ยวหญิง
วัยห้าสิบเจ็ดปีชาวสวิสเตอร์แลนด์
ถูกฆ่าหมกศพอยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ภูเก็ตแซนบล็อกนะฮะ
กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่านักท่องเที่ยวรายนี้
เป็นนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนบล็อกด้วยหรือเปล่า
และที่สำคัญนะครับถูกฆ่าแล้วข่มขืน
หรือถูกข่มขืนแล้วฆ่า
วันนี้พบตรลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงสายนะฮะ
เพื่อจะคลี่คลายคดีนี้ด้วยตนเอง
ถือว่าเป็นคดีที่สื่อต่างชาติเขาก็จับตามองอยู่นะครับ
แล้วก็กระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในบ้านเรา

ก็ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน
ใช่ค่ะรวมถึงประเด็นที่ขึ้นอยู่หน้าจอของเราตอนนี้ด้วยนะคะ

แล้วก็เลยพลาดไปโดนแฟนสาวยี่สิบแผลจนเสียชีวิต

เป็นพาดหัวออกมาเลยว่าพระเอกดังช่องดังแห่งหนึ่งวัยยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
แทงแฟนสาวดับยี่สิบแผล

ไปสอบปากคำเข้มที่สถานีตำรวจแล้วนะฮะ
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าด้วยนะครับ
อันนี้เป็นสองข่าวใหญ่เหตุอาชญากรรมที่ให้คุณผู้ชมนั้นต้องติดตามข่าวกัน

ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าข่าวแรกที่เราจะเริ่มต้นนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
นี่ฮะเหตุช็อกภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ยนะครับ
ความคืบหน้าของคดีวันนี้ต้องติดตามนะครับว่าผบตรลงพื้นที่และจะเกิดความคืบหน้าทางคดีอย่างไรบ้าง
คือเมื่อวานนี้นะฮะประมาณช่วงบ่ายสองครึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชนบอกว่ามีศพของผู้เสียชีวิต
นี่ครับลักษณะนะฮะถูกฆ่าแล้วมีผ้าสีดำคลุมไว้ที่น้ำตกแห่งหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งจริงแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้จะมีคนขึ้นไปไม่มากนัก
เพราะว่าต้องเดินฝ่าป่าเข้าไป เดินฝ่าป่าลึกเข้าไป
และหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปยังจุดที่ชาวบ้านแจ้ง
บริเวณน้ำตกโตนอ่าวยนที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ที่เกิดเหตุเป็นแอ่งน้ำครับห่างจากทางขึ้นน้ำตกอ่าวยนประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่พบร่างของหญิงสาวนอนคว่ำหน้าบริเวณซอกโขดหิน
ถูกปิดทับด้วยผ้าใบสีดำ
ตรวจสอบนะฮะพบเป็นหญิงชาวต่างชาติผมสั้นสีทองสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ท่อนล่างเปลือยเปล่านะฮะสภาพศพขึ้นอืดคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสามวันนะครับ
อกจากนี้ในการตรวจสภาพแวดล้อมต่างในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ใกล้ศพของผู้ตายพบกางเกงยีนขาสั้นและกางเกงในตกอยู่บริเวณปลายเท้า
แล้วก็พบโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
นี่คือหลักฐานที่เจ้าหน้าที่สามารถเก็บได้จากจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีการสืบทราบนะครับว่าผู้เสียชีวิตคือ
แต่การที่ทราบชื่อเนี่ยเป็นเพราะตรวจค้นในตัว พบนามบัตรเป็นกระดาษพิมพ์อยู่ในกระเป๋า
แล้วก็เป็นภาษาฝรั่งเศสชื่อระบุออกมานี่แหละครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องของสัญชาติคือสัญชาติสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
แล้วก็นามบัตรมีระบุตำแหน่งหน้าที่การงานของผู้หญิงคนนี้
ก็คือรองหัวหน้าพิธีสารของสมัชชาแห่งสหพันธรัฐ
กำลังตรวจสอบกันอยู่นะฮะว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อันนี้คือเมื่อคืนตำรวจในพื้นที่นะฮะ
แล้วก็ในส่วนของผู้การภาคได้มีการประชุมกัน
แล้วก็แจ้งกับผู้สิทธิ์ข่าว เรื่องว่านักท่องเที่ยวหญิงคนนี้
เพราะว่ามันออกเป็นรายงานข่าวออกไปแล้ว ใช่
มันก็เลยทำให้ ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว
แต่ทีนี้ครับทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่บอกว่า
ขอรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน
ว่าเขาเดินทางเข้ามาในโครงการนี้หรือไม่นะครับ
สำหรับสำหรับการสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ
คาดว่าน่าจะถูกฆาตกรรมอำพรางนะครับ
ทั้งนี้ต้องรอผลชนะสูตรพลิกศพอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
สำหรับน้ำตกโตนอ่าวยนตรงนี้นะฮะ
ปกติไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปนัก
จากผู้ที่ชำนาญในพื้นที่

แล้วก็เส้นทางขึ้นลงเนี่ยลำบากนะครับ

ทางด้านทางพลตำรวจโทกิจรัฐพันเพชร
ซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยนะคะ
ก็มีการประชุมเลยที่สพวิชิตประชุมด่วนเลย
ให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนมาประชุมร่วมกัน
แล้วก็วางแผนวางกำลังเจ้าหน้าที่
เพราะว่าจะต้องสืบหาสาเหตุการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวคนนี้นะคะ
แล้วก็แบ่งทีมการทำงานโดยให้ติดตามตรวจสอบ
ถึงที่มาของผู้ตายคือไปไล่ดูไทม์ไลน์เลย
เข้าภูเก็ตมาเนี่ยสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็ต้องไปดูว่าเข้ามาเป็นลักษณะนักท่องเที่ยว
ในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือว่าเข้ามาในลักษณะไหนบ้าง มีรายงานออกมาเบื้องต้นนะครับว่านักท่องเที่ยวคนนี้เข้ามา สิบสาม กร
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลที่อำเภอทะหลางจนครบ สิบสี่ วัน
จากนั้นก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่
ก่อนที่จะกลับมาพักที่โรงแรมแห่งนี้
ในพื้นที่ของตำบลวิชิตอีกครั้ง
แล้วก็มาพบเป็นศพเสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องของการชนะสูตรเนี่ยนะ
เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตมามากกว่าสองวันแล้วมาก
กว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ดังนั้นการที่จะไปพิสูจน์ว่าเสียชีวิตคือตายเพราะอะไรเนี่ย
อันนี้ต้องรอผลอย่างเป็นทางการจากนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่นะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ
แต่จากที่มีการนำผ้ายางมาคลุมร่างของศพนั้น
กึ่งห่อกึ่งคลุมนั้นนะฮะทางตำรวจเนี่ย
เคราะห์ได้ว่าต้องมีคนนำมาคลุมไว้

สันนิษฐานได้นะครับว่าการเสียชีวิตน่าจะไม่ปกติ
ส่วนที่มีกระแสข่าวทางโซเชียลมีเดียว่าเป็นการฆ่าข่มขืน

ในเรื่องนี้ทางผู้การภาคแปดบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้
จะต้องรอผลชนะสูตรของแพทย์เท่านั้นนะครับ
แล้วก็ผู้การภาคแปดเปิดเผยอีกนะครับว่าหากดูจากสภาพศพที่เปลือยท่อนล่าง
พอจะสันนิษฐานได้เหมือนกันนะฮะว่าคนร้ายไม่ได้ประทุษร้ายต่อทรัพย์
เนื่องจากทรัพย์สินของผู้ตายยังอยู่ครบ
ส่วนว่าผู้ก่อเหตุจะมากับผู้ตายหรือเป็นคนที่มาพบ
ระหว่างที่นักท่องเที่ยวหญิงคนนี้เดินเข้ามาในป่าเดินมาจุดน้ำตกตรงนี้คนเดียว
หรือจะเป็นคนที่นำพานักท่องเที่ยวเข้าไปในเรื่องนี้ครับ
เขาบอกว่าต้องรอผลการสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกนะฮะแบ่งทีมทั้งหมดเป็นสามทีม
ทีมหลักนั้นในการลงพื้นที่ในการสืบสวนอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากทางผู้การภาคแปดนะฮะ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ผู้ว่านบรงวุ่นซิลพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดแถลงข่าวนี้ขึ้น
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าทางจังหวัดภูเก็ตจะเร่งดำเนินการสะสางคดีนี้และจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
นอกจากนี้ผู้ว่าภูเก็ตยังบอกอีกนะครับว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยจะยังคงดำเนินการต่อไป
แต่ทางจังหวัดจะเพิ่มมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวให้รัดกลุ่ม

คือโครงการภูเก็ตแซนบล็อกตอนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์สองเรื่อง
ก็คือ หนึ่ง เรื่องของนักท่องเที่ยวที่ติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ที่ติดโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็เนี่ยฮะเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ถูกฆ่าอำพรางนะฮะ
จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นแล้วก็นักท่องเที่ยวอีกหลายคน
ที่รอคอยจะเดินทางเข้ามาในเมืองไทยไงคะ
ครับขณะที่ทางด้านผู้มนวยการโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะครับ
นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทะผลได้ร่วมแถลงข่าวด้วย
แล้วก็เปิดเผยเบื้องต้นถึงการชนะสูตรพลิกศพนักท่องเที่ยวหญิงรายนี้
บอกว่าเบื้องต้นได้ทราบสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว
แต่เนื่องจากทางโรงพยาบาลตำรวจพร้อมนิติเวช
จะเดินทางมาร่วมชนะสูตรพลิกศพอีกครั้งในวันนี้นะครับ
ดังนั้นต้องรอชนะสูตรพลิกศพอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ถึงจะสรุปสาเหตุที่มาของการเสียชีวิตและถึงจะแถลงได้
คุณผู้ชมฮะคดีนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่ากำลังบินด่วนลงภูเก็ตทันทีนะฮะ
แล้วก็ตั้งทีมล่ามือฆ่า
โดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะฮะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าในช่วงสิบโมงเช้า
แล้วก็ถือว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
เกิดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว
อาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของประเทศ
และที่สำคัญมันเกิดความสูญเสียมาแล้วนะฮะ
ทีนี้สื่อต่างประเทศเขาจับตามองอยู่นะครับ
ประเทศไทยจะคลี่คลายคดีอย่างไร
พบตรลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ถึงภูเก็ตแล้วนะแน่นอนต้องประชุมกับผู้การภาคแปด
ต้องประชุมกับตำรวจในพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็พบตรกำชับให้ทีมสืบสวน
ดำเนินการจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วเขาก็มีรายงานออกมานะว่าตอนนี้
ส่งชุดฮานุมานลงพื้นที่
ในการทำงานเต็มที่แล้วนะฮะ
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้น

และเราต้องตามนะฮะว่าจะจับตัวคนร้าย

ค่ะซึ่งคุณผู้ชมข่าวนี้คดีนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะอัปเดตรายละเอียดความคืบหน้าเพิ่มเติม
ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐอีกนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามประเด็นนี้
อยากให้ติดตามคดีนี้จนจบรายการเลยนะ
คือตอนนี้คนที่ต้องลงพื้นที่ทำงานพร้อมกับพบตรนะ
เขาบอกมีทั้งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีทั้งผู้บัญชาการกองปราบนี่ก็ต้องลงพื้นที่ไปนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของตำรวจภาคแปดตำรวจพื้นที่
ของทั้งจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย

เดี๋ยวการหาบรือในเรื่องของการสืบสวนในคดีนี้เป็นอย่างไรนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็รอติดตามอยู่นะ
กรณีของพบตรลงพื้นที่เนี่ยนะครับ